เอาละค่ะมาตามข่าวกันต่อนะคะที่เกริ่นไปช่วงที่แล้ว
พาไปดูความคืบหน้าของคดีนี้ที่จังหวัดขอนแก่นกรณีชาวต่างชาติ
ฝรั่งโหดนี่แหละไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายแล้วไปข่มขืนหมอนวดนะคะ
บาดเจ็บสาหัสเลยแหละนะคะหลังก่อเหตุเนี่ยไปเจอข้อมูลล่าสุดว่า
ชาวต่างชาติคนนี้ค่ะไปก่อเหตุซ้ำกับเด็กอายุแค่สิบสองขวบ
คือไปพยายามจะข่มขืนอะ แต่ว่ามีคนมาช่วยไว้ได้ทันค่ะคุณผู้ชมคะ ค่ะ
แล้ววันนี้ตำรวจเองก็พาผู้ต้องหาเนี่ยไปค้นที่คอนโดด้วยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าเวลาสักประมาณสิบโมงครึ่ง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจภูธรภาคสี่
ก็นำหมายจับไปทำการจับกลุ่มตัวนายโรเบิร์ตแอนดรูเป็นชาวอเมริกัน
หลบซ่อนตัวอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งในซอยนานาเหนือนะคะหลังก่อเหตุข่มขืน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายนางสาวมนัสนันกลิ่นสุคลอายุสี่สิบห้าปีพนักงานประจำร้านนวดแผนไทยแห่งหนึ่ง
จังหวัดขอนแก่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาตำรวจก็คุมตัวไปที่กองบัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไปสอบปากคำ
แล้วก็ไม่มีการอนุญาตให้สื่อมวลชนและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้วย
ตามรายงานระบุนะคะว่านายโรเบิร์ตเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านทางสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
และได้ยื่นคำร้องขอต่อวีซ่าที่ด่านตมสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยระบุพื้นที่อาศัยว่าอยู่ที่คอนโดที่ตัวเขาได้ถูกจับกุมนั่นเอง
ตอนนี้ยังคงอยู่ในระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหาอยู่นะคะและจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายวันนี้
ก่อนจะส่งตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีที่จังหวัดขอนแก่นในพื้นที่เกิดเหตุ ล่าสุดมีวงจรปิดภายในร้านที่เกิดเหตุนะคะ
วงจรปิดเนี่ยเผยให้เห็นวินาทีที่นายโรเบิร์ตผู้ต้องหาเนี่ยนะคะเป็นวินาทีขณะที่เขาเนี่ยลงมือทำร้ายนางสาวมนัสนันคนเจ็บ
คุณผู้ชมสังเกตตรงมุมจอด้านล่างซ้ายมือของคุณผู้ชมค่ะ จะเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
อยู่ในสภาพเปลือยกาย กำลังข่มขืนผู้บาดเจ็บ
และอีกมุมหนึ่งนะคะจะเห็นคน ผู้ก่อเหตุเนี่ยจับร่างของคนเจ็บนะคะ
โยนลงพื้นอย่างโหดเหี้ยมเลย โยนลงพื้นเสร็จแล้วก็เดินไปรื้อค้นข้าวของภายในร้าน
ก็อยู่ในสภาพเปลือยกายล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็ไปใส่เสื้อผ้า
หลังจากนั้นก็เดินออกจากร้านไปแล้วก็หลบหนีออกไปเลย
จังหวะที่เดินออกจากร้านนะคะใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว
ส่วนคนเจ็บเนี่ยระหว่างนี้ค่ะก็ยังคงนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นค่ะ
หลังเกิดเหตุถามว่าอาการคนเจ็บตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะตอนนี้คนเจ็บอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ว่ายังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด พอจับคนร้ายได้
เรื่องยังไม่จบนะคะเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความเพิ่ม
หลังถูกผู้ต้องหารายนี้ทำร้ายร่างกายและพยายามจะข่มขืนด้วย ที่น่าตกใจไปเจอข้อมูลล่าสุดนะคะ
วันเดียวกันโดยหลังจากนายโรเบิร์ตก่อเหตุที่ร้านนวดแล้วก็หลบหนีออกจากร้านไปตอนสักประมาณ สิบเอ็ดโมง
ถัดมาอีกสองชั่วโมงค่ะนายโรเบิร์ตไปก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
ครั้งนี้เป็นเด็กหญิงอายุสิบสองขวบ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายน้ำผึ้ง
อยู่ริมถนนมิตรภาพที่ตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์นี้ค่ะแม่ของน้องน้ำน้องน้ำเป็นนามสมมุตินะคะ
เป็นผู้เสียหายนะคะเล่าแบบนี้ค่ะเล่าบอกว่า
ครอบครัวมีอาชีพขายน้ำผึ้งเนี่ยแล้วก็มาตั้งแผงขายน้ำผึ้ง
อยู่ที่ริมถนนมิตรภาพแบ่งเป็นสองร้านนะคะ
สองร้านอยู่ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรช่วงโควิดระบาด
ลูกสาวไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยมาช่วยพ่อแม่ขายน้ำผึ้ง
วันเกิดเหตุช่วงบ่ายลูกสาวอยู่ร้านคนเดียว
ก็นอนเล่นอยู่ข้างร้านสักพักเห็นมอเตอร์ไซค์วิบาก
บังโครนสีแดงขาวโครงรถสีดำขับผ่านร้าน
ไม่นานรถคันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็วนกลับมาจอดข้างร้าน
ค่ะ แล้วก็มีชาวต่างชาติรูปร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาค่ะ
พอเดินเข้ามาเสร็จกระชากคอเสื้อ พยายามปลุกปล้ำ
ลูกสาวตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ ทำให้คนร้ายต่อยปากลูกสาวไปหนึ่งครั้ง
แต่จังหวะนั้นมีคนขับรถบรรทุกพ่วงผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีค่ะ
ก็เลยจอดรถแล้วก็บีบแตรเสียงดังเลยค่ะ นั่นแหละ
จังหวะนั้นแหละคนร้ายก็เลยยอมปล่อยตัวลูกสาว ค่ะ
อะแล้วจังหวะนั้นก็ขี่รถหลบหนีไปเลยอะค่ะ เธอก็เลยพาลูกสาวนะคะ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบ้านไผ่ทีนี้ค่ะสืบไปสืบมา
ปรากฏว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายโรเบิร์ต
เป็นคนเดียวกันกับที่เพิ่งก่อเหตุที่ร้านนวดมาหมาด
คุณผู้ชมคะทันทีที่น้องน้ำเห็นภาพนะคะเห็นภาพเนี่ยค่ะ
นายโรเบิร์ตยืนยันเลยค่ะว่าใช่คนเดียวกันแน่
เพราะว่าขณะก่อเหตุนายโรเบิร์ตไม่ได้ปิดบังใบหน้า
ไม่ได้ใส่แมสเสื้อผ้าก็ชุดเดียวกัน
ก็เลยจำได้ทันทีว่าเนี่ยคนร้ายที่ไปปลุกปล้ำน้องนะคะ
หลังจากจับนายโรเบิร์ตได้นะคะคงต้องนำคดีนี้เข้าไปรวมกับคดีแรก
เพราะว่าหลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนซึ่งตำรวจสภ.บ้านไผ่
จะมีการส่งรายละเอียดทั้งหมดค่ะให้กับชุดจับกลุ่ม
เพื่อนำไปทำสำนวนก่อนส่งให้สารพิจารณาโทษให้ถึงที่สุด
เพราะชาวอเมริกันรายนี้นะคะก่อเหตุอุกอาจซ้ำซ้อนกัน
ถึงสองครั้งในวันเดียวนะคะเวลาห่างกันเนี่ยสองชั่วโมง
ไปก่อเหตุซ้ำแล้วโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเมืองไทยเลยแม้แต่น้อยค่ะ
ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะภัยสังคมอย่างแท้จริงเลยนะคะ